การท่าเรือเล่นในโกดังสเตดียมนั้นสามารถเอาชนะแบงคอกบีทีเอสไปได้ครับ
ทั้งสองทีมถือว่าพลาดท่านะครับแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ในเกมก่อนหน้านี้นะครับ
ท่าเรือนั้นเพิ่งจะเสียสถิตินะครับแพ้ชลบุรีในเกมซุปเปอร์มันเดย์ไนท์ที่ผ่านมา
ประตูที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าแลกกันสนุกนะครับ
ท่าเรือนั้นออกนำจากพรมงคลศรีทรัพย์แสง
แล้วก็แบงคอกตีเสมอจากภาษากรสกลวารี
ก่อนที่เลิศชายนะครับจะมายิงประตูรวมถึงพระธิคุณพงฮีรันนะครับ
ทำให้ท่าเรือน้ำก่อน สามหนึ่ง ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก
ครึ่งหลังท่าเรือก็ยังเหนือกว่านะครับได้ประตูจากธนันชัยชมบุญ
แต่สุดท้ายก็เป็นรัฐิคุณโปรงฮิรันนะครับและธนัญชัยชมบุญยิงเพิ่มอีกคนละประตูครับ
ผลอีกสองคู่ที่เหลือโลโซดีไทเทคนะครับเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ
ไปที่ผลฟุตบอลโตต้าไทยพรีเมอร์ลีกกันบ้างนะครับ
เชียงรายยูเต็ดนั้นเอาชนะศรีสะเกษ สาม หนึ่ง
สุพรรณบุรีครับแพ้ให้กับแบงคอกยูเนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ที่คู่สุดท้ายครับแข่งขันกันอยู่นะครับจบครึ่งแรกไป
โอสถสภาสมุทรประการนะครับก็ถูกทางนครราชสีมา